ทีนี้มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะ
เรื่องของนายกเทศมนตรีนครตรังที่ประสบอุบัติเหตุขับรถ
แล้วก็พุ่งเสียหลักตกลงไปในน้ำ
นะคะแล้วร่างของนายกเทศมนตรีเมืองตรังเนี่ยคาดว่าน่าจะกระเด็นออกจากรถไป
ก็ยังหาไม่พบนักประดาน้ำเจ้าหน้าที่กู้ภัยตอนนี้ยังคงเร่งค้นหาอยู่
และภาพเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นคือ
คลิปจากกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือเนี่ยสามารถบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ได้นะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือปากปรนตำบลหาดสำราญจังหวัดตรังค่ะ
นี่นะคะจะเห็นเดี๋ยวภาพในวงกลมสีแดงก็จะเห็นรถพุ่งมาด้วยความเร็ว
เห็นไฟ เนี่ยค่ะอ่ามาแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็พุ่งตกลงไปเลยนะคะ
อันนี้เป็นรถยนต์ของนายอภิชิตวิโนไทยหรือทนายแจ็ค
นายกเทศมนตรีนครตรังที่พุ่งตกลงไปค่ะ หลังเกิดเหตุตำรวจภูธร
หาดสำรานพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยนักประดาน้ำ
โดยเจ้าหน้าที่ระดมชาวบ้านประมาณ ห้าสิบ คนช่วยกันลากรถเนี่ยขึ้นมาจากคลองได้
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงจึงสามารถนำรถขึ้นฝั่ง
ภายในซากรถที่ดึงขึ้นมาปรากฏว่าพบร่างของนายสุธิเมฆ
ปัญญาสิทธิกรหรือในต่องอายุ ยี่สิบสอง ปี
เสียชีวิตติดอยู่บริเวณเบาะหลังรถ
ส่วนตัวของทนายแจ็คเนี่ยคาดว่า
ตัวน่าจะหลุดออกจากรถไปขณะที่รถพุ่งลงไปในน้ำ
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ทราบชะตากรรม
และทีมนักประดาน้ำเขาก็ดำน้ำลงค้นหาด้วย
แต่ว่าต้องยกเลิกภารกิจไปช่วงประมาณเที่ยงคืนนะคะ

นางมาลีสุขเสมออายุสี่สิบเจ็ดปีคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
เล่าบอกว่าขณะนั่งดูทีวีจู่ได้ยินเสียงรถดังขึ้น
แล้วก็พบว่ารถตกลงไปในคลองก็เรียกเพื่อนบ้านวิ่งออกไปดูกันค่ะ
ตอนนั้นชาวบ้านที่หาหอยกลับมาจากหาหอยพอดี

เห็นรถเก๋งพุ่งข้ามเรือที่จอดเรียงอยู่สามลำ
แล้วก็ไปโดนกับหางเสือเรือลำที่สี่ก่อนจะจมมิดหายไป
ซึ่งตัวของเธอเองตอนนั้นบอกว่าเธอมองไม่เห็นรถแล้วมันจมไปแล้ว
ส่วนเรือที่จอดก็มีสภาพพังเสียหายเลยล่ะค่ะ
ฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ส่วนนายนรงหนูเนียมนะคะนายอำเภอหาดสำรานบอกว่าเบื้องต้น
ตรวจสอบพบว่าช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานเนี่ย
นายแจ๊คกับคนขับค่ะเดินทางไปเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมค่ายลูกเสือ
ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสังควิทย์บริเวณชายหาดสำราน
และจากการดูภาพกล้องวงจรปิดก็ดูเหมือนรถเนี่ยไม่ได้แตะเบรกเลยนะคะ
หรืออาจจะเบรกไม่ทำงานเพราะรถมันพุ่งตกคลองลงไปเลยอะ
ที่ผ่านมาเขาบอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งด้วยนะคะ
ก็สอดคล้องกับนายวิวาแก้วเอี้ยนผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านปากปรน
ที่บอกว่าท่าเรือนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมาก
ส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุก็คือคนที่ไม่รู้เส้นทางแล้วก็ดื่มสุรา
แต่ก็ตรงนี้เนี่ยเขาบอกมีป้ายบอกทางชัดเจนว่าเป็นเขตอันตรายนะคะ
ถ้าพูดถึงกรณีนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นการหลงทางอะคือไม่ไม่ค่อยชินทาง
ขณะที่ตั้งแต่เช้าค่ะของวันนี้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเขาใช้เรือพริส
เรือยางเรือประมงรวมแล้วยี่สิบลำแล้วก็มีนักประดาน้ำเนี่ยออกตระเวน
ตามหาทนายแจ็คอีกครั้งท่ามกลางญาติญาติและชาวบ้านที่มารอฟังข่าวกันนะคะ
นางจันแรมวีรวรรณอายุ แปดสิบสี่ ปีป้าของทนายแจ็คบอกว่ายังมีความหวัง
รอฟังข่าวดีนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็หวังว่าน่าจะมีชีวิตรอดอยู่
โดยบ้านของป้ากับทนายแจ็คก็รั้วติดกันค่ะดูแลกันมาตั้งแต่เกิด
แม่ของทนายแจ็คเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อสองปีที่แล้ว
ซึ่งหลังจากที่คุณป้ารู้ข่าวเมื่อคืนตกใจมากอยากให้รอดกลับมานะคะ
ฟังเสียงของป้าของนายกเทศมนตรีนครตรังค่ะ
ใกล้ๆกันเนี่ยอยู่บ้านติดติดกันไป เห็นป้าไม่ได้เป็นแม่แม่เขาเสีย แล้วรู้เหตุการณ์ตอนไหนครับ ก็เมื่อคืนนี้ รอทั้งคืนนี้ขอให้รอด ขอให้รอดนะ ก่อนจะยานต้นไม้ติดต้นไม้อยู่ ยังยังหวังว่านายกจะกลับมา
ส่วนนายจริน ณ พัทลุงค่ะ ซึ่งเป็นนายกอบตหาดสำราญก็บอกว่า
วันนี้ก็ตรงกับวันน้ำใหญ่ และที่คลองนี้ก็ความลึกประมาณ แปด เมตรนะคะ
เมื่อตกลงไปแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างไร
ส่วนเรื่องของความหวังว่าจะยังรอดชีวิตหรือเปล่าเนี่ยนายจรินทร์ ณ พัทลุงซึ่งเป็นนายกอบตหาดสำราญก็บอกว่าคือความหวังน่าจะน้อยอะ
อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นตรงจุดนี้เนี่ยรวมแล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นรายที่สามแล้วนะคะ
และที่ผ่านมาก็เคยคุยกับแขวงทางหลวงชนบทตรังและให้ช่วยดูหน่อยแก้ปัญหาหน่อย
ได้ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำแต่ก็ยังไม่ได้มีการแก้ไขค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้หาให้พบแล้วกันนะคะ